เรื่องนี้นะครับอ่านข่าวตอนแรกปาดสายตาไปฮะเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดีเจมาอีกแล้วเรื่องของ การถอยลงถอยรถ ดี
ดีเจขับรถอะ อ่าแต่คนนี้ชื่อดีเจหนุ่มไม่ใช่ดี เจเก่งนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาขับรถมาดีเขาอยากจะหยุดให้กับคนที่ข้ามถนน
ปรากฏ ว่ากระบะคันหลังไม่พอใจไม่พอใจว่าหยุดทำไมอืม อา

ก็ไปปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาโอ้โหกล้องหน้ารถก็บันทึกภาพเอาไว้สิครับ
แชร์กันเลยจะรีรออะไร ไปดูภาพนี้กันเลยครับ
เหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ได้นะครับ
จากกล้องหน้ารถยนต์นะครับให้เห็นเรื่องราวต่าง
ซึ่งแน่นอนแล้วฮะถูกแชร์กันบนสังคมออนไลน์
ถูกบันทึกไว้โดยคุณธนินทร จินอนุรักษ์ หรือดีเจเป๊ก
ดีเจเป๊กนะไม่ใช่ดีเจเก่งนะ
เจ้าตัวเปิดเผยถึงทีมข่าวเราฮะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ขณะกำลังออกรถ
หลังจอดซื้อยาที่ร้านขายยาแห่งหนึ่งภายในซอยรามคำแหงสามสิบเก้าเชิงสะพานข้ามคลองแสนแสบ ซึ่งจากคลิปที่ปรากฏเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นการหยุดรถให้คนข้ามถนนตามปกติ แต่จังหวะ
ทำให้คู่กรณีเบรกกระทันหันและเกิดความไม่พอใจ
เมื่อสักครู่เราวงกลมไว้สีแดงข้างๆแล้วก็มีเสียงตะโกนออกมาตำหนิต่อว่านะคะ

คนดีหยุดทำไมอย่างนี้ใช่ไหม
ก่อนขับรถตีคู่ ก่อนจะเปิดกระจกต่อว่าด้วยใบหน้าที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว

ซึ่งตนเองนะฮะก็คือคุณธนินเนี่ยนะฮะธนินทร์เนี่ยก็บอกได้ระบุไปว่า
มีคนข้ามถนน ก่อนพยายามจะขับหนีด้วยความเร็วระดับหนึ่ง
และลงมาจากรถทำนองจะหาเรื่อง ตนจึงเลือกที่จะถอยและกลับรถอย่างรวดเร็วอืม
เนื่องจากไม่มีทางเลือกและไม่อยากมีเรื่อง เพราะกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ อา
โรแมนติกซะด้วย รักแฟนไม่อยากมีเรื่องมีราว
อันนี้เป็นการถอยไม่ได้ถอยชนนะถอยหนี ถอยไม่อยากทะเลาะวิวาทกันนะคะถูก ต้องเลย
โดยนายธนินทรค่ะเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้ไปลงบันทึกประจำวันแล้ว
ที่สถานีตำรวจนครบานวังทองหลางเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะเรียกคู่กรณีมาพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนที่ชาวเน็ตเนี่ยบอกว่าดีเจหนุ่มออกรถกระทันหัน

เพราะว่าก่อนออกได้มองดูกระจกขวาแล้ว

ไม่รู้ว่ามีรถคู่กรณีขับมาด้วยความเร็ว
แต่ถ้ามองว่าตนประมาทเนี่ยก็พร้อมจะน้อมรับฟังความคิดเห็นนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมถึงเข้าเลนสองเลยเนี่ยก็ดีเจเป๊กก็บอกว่าเนื่องจากเลนซ้ายติดกองขยะที่กีด
จราจรเลยต้องมาเลนสองนั่นเองค่ะ ขณะที่แฟนสาวของดีเจหนุ่มก็ได้ฝากข้อความถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะครับ เรื่องนี้นะเป็นเรื่องแค่นี้เลย

คนข้ามถนนอาจจะโดนชนก็ได้นะคะ
ก็จริงครับเพราะว่ารถมาเร็ว

ถ้าเกิดว่าดีเจเป๊กไม่ได้ขับมาขวางและหยุดจอดให้ก่อน
ก็เป็นไปได้นะอาจจะถูกชนก็ได้เลยคนนี้นะฮะ